ไปดูคู่รักอย่างพี่ลีเดียแล้วก็พี่แมททิวกันหน่อย
หลังจากรักษาอาการหายจากโควิด
แล้วก็กักตัวเองสิบสี่วันครบแล้ว
ร่างกายตอนนี้กลับมาแข็งแรงสดใสสมบูรณ์กันแล้วนะคะ
ทั้งคู่บอกเลยว่าขอเป็นฮีโร่ต่อกันหน่อยดีกว่านะคะ

นำไปช่วยเหลือผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า นี้นะคะ
โดยในเพจของศูนย์บริการโลหิตก็ได้ลงภาพพร้อมกับขอบคุณทั้งคู่นะคะ
นอกจากนั้นก็ยังเชิญชวนผู้ป่วยโควิดสิบเก้าผู้ป่วยโควิดไนทีนนี้นะคะ
ที่หายแล้วแล้วก็กักตัวเองครบสิบสี่วันแล้ว
สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วให้มาร่วมลงทะเบียนออนไลน์
เพื่อบริจาคพลาสมากันได้ค่ะโดยระบุคุณสมบัติต่างๆเอาไว้ชัดเจนเลยนะคะ
ก็ได้เปิดเผยผ่านผู้จัดการส่วนตัวบอกว่าเป็นความตั้งใจตั้งแต่แรกของตัวเอง
ที่จะมาบริจาคพลาสมานะคะเพราะว่าตอนนี้ตัวเองแล้วก็ ภรรยาเนี่ยหายดีแล้ว
สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในไทยตอนนี้คนติดเชื้อน้อยลงเรื่อย
แต่ยังไงก็ตามค่ะต้องระมัดระวังไม่ประมาทและกาดอย่าตกเด็ดขาด
นั่นเองนะคะ คือในการบริจาคพลาสมานี่นะคะอย่างที่บอกไปว่าตอนนี้เนี่ยเอ่อ
ในเรื่องของยารักษาโรคแล้วก็อะไรต่างของโควิด
มันยังวิเคราะห์วินิจฉัยกันออกมายังไม่ได้

ใครที่เป็นแล้วหายแล้วแข็งแรงแล้ว